คุณผู้ชมคะให้ ดูข่าวนี้ข่าวนี้มอเตอร์ไซค์สองคัน ขี่แข่งขี่ซิ่ง ครับครับ
วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วมันไปเฉียวไปเกี่ยวกันครับ
คันหนึ่งพุ่งเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวคันหนึ่งกลิ้งอยู่ตรงกลางถนนเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคนนึงพุ่งเข้าไปกับมอเตอร์ไซค์ที่ร้านก๋วยเตี๋ย
อีกคนนึงเนี่ย กลิ้งอยู่หลายตลบบนถนนนะฮะ แล้วก็ลุกขึ้นมาได้ด้วยคุณ เออใช่ค่ะ ใช่ หลัง

เหตุการณ์ต้องวิ่งเข้าไปช่วยสิคะ จุดตรงนี้คือถนนสายหลังตลาดซอยเทศบาล สิบเก้า ที่บึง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

ระวังระวังหน่อยละกัน เออนะฮะขี่ดีๆจะได้ไม่ต้องเอาขาเนี่ยมาถ่างเพื่อบังคับ